ทำบุญกันก่อนเลยดีกว่าข่าวแรกนะคะเริ่มต้นวันดีดี
ด้วยการตามครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติ
ไปทำบุญที่วัดปฐุมคงคากันหน่อยนี่ค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วเมื่อวานนี้ค่ะครูสลาคุณวุฒิพร้อมด้วยพี่รัชนกศรีโลพันธ์
และน้องเวียงนรมนสองศิลปินสาวจากค่ายแกรมมี่โกร่วมกันแต่งชุดไทยสวยงามไปร่วมงานใหญ่
เนื่องในโอกาสทำบุญอายุวัฒนมงคลครบเจ็ดสิบแปดปีย้ำนะคะเจ็ดสิบแปดปีนะ
เดชพระคุณพระพรมเสนาบดีพิมยานวีโรเจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหารค่ะ
ก็มีพุทธศาสนิกชนนะคะที่พร้อมใจกันมาร่วมพิธีกันอย่างเนื้องแน่นกันเลยทีเดียว
โดยทั้งสามศิลปินนะคะยังได้ถือโอกาสนี้จับไมค์ร้องเพลงถวายเสียงภายในงานด้วยค่ะ
แล้วต้องบอกเลยนะว่าทั้งสามคนเนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้าอาวาสนะ
ก็เลยไปร่วมงานนะคะแต่งชุดไทยกันสวยงามเลยส่วนหมอลำซิ่งคนนี้คุณผู้ชมค่ะ
แม่บัวผันทางโสนนี่ บอกเลยกลางคืนอะ สวยมาก
ขึ้นเวทีส่วนกลางวันเจอกันได้ตามงานบุญแบบรัวจ้า
ล่าสุดนะคะเพิ่งจะกลับมาจากทริปบุญที่เมืองเวียงจันทร์สปปลาว
เขาตั้งใจไปเพิ่มพลังบุญด้วยการทำยังไงรู้ไหมถวายต้นเงินที่วัดสิงห์ชัยยาราม
แล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตพร้อมกันนี้
ยังเอาบุญมาฝากแฟนแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยแม่ส่งตรงตัวเลขมงคลมาฝาก
คุณผู้ชมดูกันชัดเลขทูบสี่ตัวจุกค่ะ
เจ็ดสองสามหกตามภาพนี้เลยนะคะ หลายคนก็อาจจะเห็นเป็นแปดเนาะ อ่า
แต่ความเชื่อ ถูกต้องค่ะปิดท้ายกันที่คนสวยของเรากันมากดีกว่า
เดินทางไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองปฐุมธานี
ถ่ายชีวิตโคกับกระบืออย่างละตัวเลยนะแล้วระหว่างที่น้องใหม่กำลังให้อาหารโคกับกระบือ

มองไปเห็นตัวที่ก้มลงมากินย่าในมือของน้องใหม่

สังเกตดูดีค่ะที่ใบหูของน้องโคตัวนี้เขามีตัวเลขด้วย

ศูนย์สี่สี่เจ็ดศูนย์อ่าสาธุบุญด้วยนะคะ
การทำบุญในครั้งนี้เนี่ยก็คงจะเป็นการทำบุญล่วงหน้าวันเกิดของลุงเต๋อฉันทวิทย์ ใช่
ซึ่งคุณเต๋อเนี่ยเขาเกิดวันนี้พอดีพอดีสิบแปดกันยายนอายุครบสี่สิบ

ใช่ก็แฟนเขาเด็กไงจะให้เขาแบบว่าไม่ดูแลตัวเองก็ไม่ได้เนาะ
มันเหมาะสมควรแก่เวลาที่ต้องมีภรรยาเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ก็ต้องถามคนข้างกายเขาสักนิดนึงอะ
ว่าเลขเมื่อสักครู่ที่น้องใหม่ไปทำบุญน่ะ

ใช่อายุคุณ เต๋อ สี่สิบ แล้ว แต่ อะสี่ ศูนย์ใช่เอออะก็แล้วแต่ความ เชื่อนะ คะ